สวัสดีครับวันนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาอากาศดีเลยทีเดียวนะครับ
จากฝนที่ตกมาก่อนหน้านี้แล้วก็ช่วงหัวค่ำที่ผ่านมา
ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ที่น่าสนใจเลยทีเดียว
และหลังจากนี้เป็นต้นไปครับสภาพอากาศหลายคนกังวลเรื่องของฝุ่นละออง
กังวลเรื่องของฝนเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
คุณผู้ชมครับก่อนหน้านี้มีปัจจัยเรื่องของคลื่นกระแสลมนะครับ
ที่เข้ามามีบทบาทกับเมืองไทยของเรา
ทำให้เกิดฝนทำให้เกิดลักษณะของลมกระโชกแรงเกิดขึ้น
ภาคเหนือภาคอีสานโดนเต็มนะครับแต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไป
กระแสลมที่คุณผู้ชมเห็นตรงนี้เนี่ยนะครับจะค่อยออกจากเมืองไทยของเรา
นั่นก็หมายความว่าก็จะหมดบทบาทที่ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศในช่วงที่ผ่านมานะครับ
ซึ่งแน่นอนครับพอไม่มีปัจจัยเรื่องของความเย็นเข้ามาแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของอุณหภูมิครับ
อากาศนั้นจะเริ่มร้อนขึ้นในบางพื้นที่นะครับโดยเฉพาะภาคอีสาน
เปรียบเทียบนะครับนี่คือเมื่อวานนี้นะครับเปรียบเทียบกับวันนี้ก็จะพบว่าอุณหภูมินั้น
ภาคอีสานั้นเริ่มร้อนขึ้นนะครับในบริเวณพื้นที่ตอนบนอาจจะร้อนเยอะหน่อยนะครับ
ภาคเหนือกับตอนกลางยังคงทรงๆนะครับทีนี้เดี๋ยวไปดูต่อไปนะครับ
ก็จะพบว่ากลางวันครับเริ่มมีสีแดงเข้มเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะอีสานครับ
ส่วนเหนือก็ยังมีบางพื้นที่ที่ยังมีอากาศที่มีเมฆปกคลุมอยู่บ้างนะครับ
จึงทำให้ไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ว่าในวันที่ยี่สิบเอ็ดนี้เนี่ยนะครับทางกรมอุตุนิยมวิทยา
ซึ่งแน่นอนนะครับในปีนี้มีการคาดการณ์ว่า
อุณหภูมิของประเทศไทยในช่วงฤดูร้อนนั้นจะ
สูงกว่าเดิมประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
ซึ่งสูงกว่าค่าปกติอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม องศาเซลเซียต
โดยเจ็ดจังหวัดนี้เป็นจังหวัดที่ต้องระวังหน่อย

แม่ห้องศรลำปางอุตรดิษฐ์สุโขทัยตากนครสวรรค์แล้วก็กาญจนบุรี
สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสองถึงสี่สิบสาม อย่างที่บอกไปแล้วครับ
ถ้าหากเอามาถั่วเฉลี่ยกันแล้วตอนบนจนถึงตอนกลาง
อยู่ที่ประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียตนะครับ
ซึ่งแบบนี้ต้องระวังก็คือเรื่องของฝนฟ้าขนองที่เกิดจากพายุฤดูร้อนนะครับ
กรุงเทพมหานครสูงสุดก็คาดการณ์ว่าจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า องศาเซลเซียต
ส่วนภาคใต้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปดถึงสามสิบเก้า นะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
ฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันคลื่นนั้นก็จะสงบลงในช่วงนี้นะครับประมาณหนึ่งเมตร
ภาพรวมปีนี้ยังไม่ถึงจุดที่ร้อนที่สุดในประวัติการเมืองไทยนะครับ
เพราะว่าสูงสุดในเมืองไทยของเราไปแตะที่ประมาณ
นั่นก็หมายความว่าปีนี้ยังไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวในค่ำคืนนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ